แห่ไปร่วมพิธีเบิกเนธพระพุทธรูปไม้แกะสลัก
งานนี้นักเสี่ยงโชคเพียบ
มาเลยค่ะบรรยากาศในวัดหนองคูพัฒนาตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
วันก่อนโอ้โหคึกคักค่ะ
คักด้วยพุทธศาสนิกชนพากันมาร่วมพิธีกันก่อนนะ
ร่วมพิธีเบิกเนธพระพุทธรูปไม้แกะสลักปางมารวิชัย
ใหญ่สุดในประเทศไทยเลย
มีขนาดขนาดหน้าตักกว้างห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร
สูงเจ็ดเมตรสิบเก้าเซนติเมตร

แบบนี้เราไม่เคยได้เห็นจริงนะทั้งสองสาว
คุณแกะสลักจากไม้ประดู่ทั้งองค์นะคะ โอ้โห ต้นต้องใหญ่ขนาด
เวลาจะทำพิธีเบิกเนธเนี่ยต้องขึ้นรถกระเช้าไปนะ
อันเชิญท่านขึ้นสู่ที่สูงอย่างนี้เลย
ใหญ่มากนะคะเห็นไหม
จุดแรกที่ชาวบ้านให้ความสนใจก็คือบริเวณนี้ค่ะ
ขอบดวงตาของพระพุทธรูปไม้

ที่ไปทำการเบิกเนธเนี่ยมีคนสังเกตเห็นว่า
ขอบดวงตาของพระพุทธรูป
มีบางสิ่งบางอย่างคล้ายกับตัวเลข
ปรากฏอยู่

หรือว่าเขาใช้มือถือแล้วซูมเข้าไป

ร้อยเปล่าโอ้คูณร้อยก็เยอะแล้วนะ

ไม่ใช่ ซูมได้ร้อยร้อยเท่า วิ่งผลัดคูณร้อย
เชื่อเถอะคุณผู้ชมไม่คิดทางนี้หรอก
จากนั้นชาวบ้านก็พากันไปส่องหานะ

จากทั้งทูบมงคลเสียงทาย
มีโผล่มาให้เห็นกันแบบทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อย
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเปิดจอทิ้งไว้
ฉันจะเงียบและทุกคนตั้งใจลุ้นไปพร้อมกันนะคะ วันทูทีโฟ

เวลาเราน้อยน้องใบตอง เรารวบมาเหรอ

ฉันคิดว่าทุกคนจะนั่งแบบตั้งใจดูไปพร้อมกัน
แต่มันน่าสนใจนะมันเหมือนมันแตกตรงกลาง

ก็ซื้อเลย มีไหมล่ะ

แผงใกล้ๆ เราไปหาดู ก่อน อ๋ อ
ได้ได้เขาต้องมีแหละนะคะ